คุณผู้ชมข่าวนี้ช่วยเบิร์ตตัดสินใจหน่อยหรือว่าแสดงความคิดเห็นหน่อย
ข่าวนี้เป็นเพราะเด็กสน กำแพงบ้านไม่แข็งแรงนะครับ
หรือว่าอาถรรพ์สารตายายครับไปดูคลิปครับ
ดูอะไรระเบิร์ตเห็นไม่ค่อยชัดเลยดูอีกทีลูกศรแดงชี้คือน้องที
น้องทีนี่สิบเอ็ดขวบคุณผู้ชมลูกชิ้นลูกชิ้นจอดหน่อยซื้อลูกชิ้นทอด
นะครับระหว่างนั้นเนี่ยก็มีเพื่อนข้างบ้านมาซื้อลูกชิ้นด้วย
แล้วมันก็มีหมาสองตัวมาวนเวียนตามธรรมดาแหละ
พวกขายปลาหมึกย่างพวกขายลูกชิ้นเนี่ยหมามันชอบมาเดินบริเวณเผื่อจะได้ของ
แล้วเด็กสองคนก็อยู่กับหมาสองตัวนี้นะ
ปรากฏว่าทีทีไปแล้วทีกลัวทีกลัวหมาทีปีนกำแพง
กำแพงข้างสารพระภูมิข้างศาลตายายที่ปีนขึ้นไปแล้ว
แป๊บเดียวเท่านั้นแหละแป๊บเดียวเท่านั้นแหละนะฮะ
กำแพงถล่มตอนที่จะข้ามไปอีกอีกฝั่งนึงนี่ครับ หักลงมาเลย นี่ไง
หักลงมาเลยครับคุณผู้ชมฮะ ไอ้กำแพงปูนมันถล่มลงมาทับทีครับ
โอ้โหคราวนี้นะครับชาวบ้านก็ตกอกตกใจ
แจ้งกู้ภัยให้มาช่วยหลังเกิดเหตุกู้ภัยนะครับ
ก็มาช่วยเหลือน้องทีนะครับโอ้มีแผลใหญ่นะที่ขาขวา
นี่ครับต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลส่วนจุดเกิดเหตุเนี่ยนะครับ
แผ่นปูซีเมนมันพังลงมาเนี่ยมันเกิดขึ้นที่
หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับที่ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุง
จังหวัดชนบุรีเกิดขึ้นสองทุ่มจะสามทุ่มแล้วล่ะ
มิถุนายนที่ผ่านมา นายเหรียญทองนาจันคำอายุหกสิบสองปีเป็นพ่อค้าขายลูกชิ้นเล่าบอกว่าก็ผมจอดเห็นน้องทีเขาเรียกผมนะจะซื้อลูกชิ้นทอดระหว่างนั้นน้องกลัวหมานะครับก็ปีนขึ้นไป
จู่กำแพงมันพังลงมาตกลงมาทั้งคนทั้งแผ่นปูน
ร่างของน้องทีกระแทกพื้นปากนะแล้วแผ่นปูนทับซ้ำอีก
แต่ชาวบ้านสิคุณผู้ชมชาวบ้านในระแวกที่เกิดเหตุบอกว่า
บางครั้งเนี่ยกระโดดข้ามกำแพงเนี่ยตรงนี้ศาลตายายเนี่ยสารพระภูมิเนี่ย
ชาวบ้านเคยเตือนแล้วระวังทีทีเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวตายายจะลงโทษนะเนี่ยทีทำแบบนี้ลบหลู่รู้ไหมลูกลบหลู่
แต่น้องก็ไม่ค่อยจะฟังจนเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
ผมถึงชวนคุณผู้ชมคุยไงว่าหนึ่งทีสนสองกำแพงไม่แข็งแรง
หรือสามอาถรรพ์จากศาลพระภูมิหรือศาลตายายครับคุณผู้ชมครับ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเลขเจ็ดหนึ่งทับหนึ่งสามที่เห็น
พ่นอยู่ที่กำแพงใช่ไหม ถามดูเฉย ๆ โอ้โห ตาไว โอ้โหเธอนี่สุดย
จริงพี่ไม่ทันมองเลย